ส่วนอีกที่หนึ่งก็อยากจะแนะนำให้ไปเหมือนกันนะครับกับร้านร้านนี้เรื่องของเรื่อง

แต่งชุดแบบนี้แบบเงาะป่าเฮ้ยสรุปขายอะไรกันแน่ครับเนี่ย

ขายสบู่ไหมคะที่ร้าน

แต่เขาขายผัดไทยจริงเนาะใบตองคุณชิสา

คุณพี่คนนี้เขาชื่อว่าพี่ลำไพแชมเบอร์แลน

ชื่อว่าพี่ลำไพแชมเบอร์เลนเป็นญาติกับออกเล็ตแชมเบอร์เลน
นักฟุตบอลที่เล่นอยู่กับเลี้ยวภูลอยู่ในขณะนี้นะฮะ
อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วมั้ง นอกเรื่องไปแล้ว
ที่แปดตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
เห็นแบบนี้ก็สงสัยทำไมต้องแต่งตัวกันแบบนี้
พี่ลำไพก็บอกว่าเอาล่ะที่แต่งแบบนี้เธอชื่นชอบตัวละครเจ้าเงาะป่าเป็นอย่างมาก
ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วเอางี้จริงใครก็ชอบ

หนังเรื่อง ละครเรื่องนี้นะ แต่ดิฉันแปลกใจอะคุณพี่เขาอยากเป็นเงาะป่าไม่อยากเป็นรจนาเหรอคะคุณ ไม่รู้เหมือนกันแต่แก
ในการต่อสู้ชีวิต เธอก็เลยไปหาซื้อชุดเจ้าเงาะป่ามาสวมใส่แล้วขายผัดไทยมันแบบเนี้ยแล้วใส่ไปนะในงานบุญ

ตัวครับ ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยใส่มาเป็นสิบนะครับ อืม
อยากไปลองลิ้มชิมรสความอร่อยกับแม่ค้า
เงาะป่าคนนี้ก็ไปได้ที่ร้านผัดไทยเจ๊ภัยเงาะป่า
มา ผัดไผ่เจ๊ไผ่เงาะป่าโอ้โหชื่อก็เก๋คาแรคเตอร์ก็ชัดเจนแบบนี้
แล้วหน้าตาของผัดไทยก็น่าทานด้วยมีโอกาสก็ลองไปทานกันดูค่ะ